สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้ง
วันนี้ครับคุณผู้ชมผมอยู่ที่จังหวัดระยองฮิ
วันนี้ผมมีมิชชั่นคือผมจะมาตามหาขนมนิ่มนวล
เป็นขนมโบราณที่หายากมากเลยนะครับ
เฮ้ยคนละเอสตรงไหนเนี่ยตรงนี้เหรอ?

ที่ขนมที่ผมตามหาเจอแล้ว
นี่ป้าแมวหรือเปล่าเนี่ยไหนดูสิ
เฮ้ยป้าแมวจริงด้วยคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ผมอยากจะรู้ประวัตินิดนึงครับป้าแมว
ในส่วนของขนมนุ่มนวลเนี่ยเขามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ตระกูลที่บ้านจะทำขนมตัวนี้มานานแล้ว
แล้วก็จะมีแต่ที่ภาคตะวันออกอะลูก

แล้วอย่างป้าแมวฝึกทำขนมตัวนี้มาประมาณกี่ปี
กว่าที่มันจะแบบว่าลงตัวแล้วก็รสชาติแบบอร่อยแบบนี้
ปีแรกนี่เอาไม่ได้เลยคือแย่มากเลย
ไม่รู้ตัวด้วยแต่เวลาคนกินก็จะมาติเหลือเรื่อย
ให้มันดีขึ้นและตอนนี้สูตรลงตัวแล้วค่ะ

นี่แหละครับหน้าตาของเจ้าขนมนิ่มนวล
ขนมพื้นบ้านของชาวภาคตะวันออก
ที่หน้าตาเนี่ยไม่บ่งบอกสัญชาติเลยนะครับ
บางคนดูแล้วก็อาจจะนึกว่าเกี้ยวซ่ากะหรี่ปั๊บ

แต่นี่คือขนมพื้นบ้านไทยแท้ที่หากินได้ยาก
เห็นหน้าตาแบบนี้แล้วอยากจะรู้วิธีทำบ้างแล้วสิ
ขนมตัวนี้เป็นขนมที่ทำจากข้าวนะคะ ครับ

อันนี้ก็เหนียวขาวแล้วมะคั่ว
เป็นแป้งอย่างนี้ค่ะที่เราโม่ละเอียดแล้วเนาะ

และนี่คือแป้งข้าวเจ้าที่จะไว้ทำนวลค่ะ
นวดให้เนียนนิ่มเลยจนปั้นได้
ผงนวลเนื้อเนียนละเอียดเป็นผงนี่แหละครับ
สูตรเด็ดเคล็ดลับในการทำขนมชิ้นนี้
จนกลายเป็นที่มาของชื่อขนมนิ่มนวล

ขนมก่อนนะปั้นให้กลม
ตอนนี้เราก็จะเริ่มใส่ไส้เนอะ
ในส่วนของไส้มะพร้าวเนี่ยครับทำยังไงบ้างครับ

มันจะทำให้ได้ชิ้นใหญ่ไม่ละเอียดเกินไป

เอาไปนึ่งด้วยไหม นึ่งค่ะใช้ใบเตยนึ่งก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมดูป้าแมวเขาห่อสวยงามมากๆเลย
เดี๋ยวผมจะมาลองชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
ทุกคนอร่อยติดปากมากๆเลย
เดี๋ยวต่อไปผมจะลองทำดูบ้างคุณผู้ชม
ว่าจะอร่อยแบบป้าแมวหรือเปล่านะครับ

นุ่มนวลกลมกล่อมอร่อยหวานมัน

ป้าแมวครับอันนี้ขายราคาอย่างไรบ้างครับ
ชิ้นห้าสิบบาทค่ะกล่องเล็ก
ถ้ากล่องใหญ่ก็สิบหกชิ้นหนึ่งร้อยบาท

เว็บป้าแมวนะคะ ขนมนิ่มนวลระยองค่ะ
ไลน์ก็เบอร์ป้าแมวเลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง

ขนมนิ่มนวลขนมโบราณที่หาทานค่อนข้างยากแล้วนะครับ

add เฟส add ไลน์ไปหาป้าแมวได้นะครับ
สำหรับวันนี้เราคงต้องขอลาไปก่อนแล้ว
ขอบคุณสำหรับป้าแมวที่มาสอนพวกเราทำขนมด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
กับสะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง